ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเล่นเอาเกษตรกรเศร้าเลย
มีฝนตกลงมาแล้วฟ้าผ่าวัวตายทั้งคอก
ตัวแล้วคือวัวนี่มันคือสมบัติล้ำค่าของคนทำมาหากิน

เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยสูญเสียเป็นแสนนะครับ

นอนตายกันแบบนี้ เออนอนตายทั้งคอกแบบนี้ยังเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านลาดแคร์หมู่ยี่สิบสองตำบลลาดแคร์ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่คอกวัวเขาอยู่ที่กลางทุ่งนาแต่มันก็มีหลังคงหลังคานะนะฮะ
คือคอกวัวนี้ห่างจากถนนออกมาสักสองร้อยเมตรแต่มันมุงด้วยสังกษีไง ค่ะ
แล้วหัวเสามันมีรอยถูกฟ้าผ่าแยกออกจากกันทั้งหกเสาเลยนะครับ
แล้ววัวนอนตายห้าตัวที่สำคัญเป็นพ่อพันธุ์วัวบรามันมูลค่าเป็นแสน

วัวประมันนี่คือพ่อพันธุ์ชั้นดีเลย

เจ้าของคือคุณภัยศาลอายุห้าสิบปีบอกว่าคือเมื่อวานตอนเย็นฝนมันตก
ลมกระโชกแรงเลยนะสลับกระหยุดฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้าง
แล้วมีฟ้าผ่าดังสองครั้งนะฮะแล้วก็คาดว่าวัวเนี่ยมันเข้าไปในคอกและไปหลบฝน
แล้วมันโดนกระแสไฟฟ้าที่ฟ้าผ่าลงมาเนี่ยเต็มทำให้ตายทั้งคอกห้าตัวนะครับ
ด้านเพื่อนบ้านก็บอกโอ้โหบ้านผมมันติดกับคอกวัวเขาเลย
ผมเห็นจังหวะนั้นฟ้าผ่าแรงมากเลย
ขนาดโคมไฟในบ้านยังแกว่งอะแล้วแตกห้าดวงอะนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่า

ใครที่ทำงานกลางแจ้งแล้วก็เป็นแบบเลี้ยงวัวทำนาทำไร่แบบนี้